มูลนิธิไทยรัฐและหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
มีการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ
เพื่อเพิ่มศักยภาพครูผู้สอนสื่อสารมวลชน

มูลที่ไทยรัฐได้จัดอบรมเชิงปฏิบัติการ
เพื่อเพิ่มศักยภาพครูผู้สอนสื่อมวลชนศึกษา
ภาคใต้ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง สิบแปด ตุลาคม

โดยนายมานิดสุขสมจิตกรรมการมูลที่ไทยรัฐ
และบรรณาธิการอวิโสหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

โดยนายมานิดสุขสมจิต กรรมการมูลที่ไทยรัฐ
และบรรณาธิการอาวุโสหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ได้เปิดเผยนะครับว่าทางมูลนิธิได้จัดฝึกอบรมความรู้เรื่องของสื่อสารมวลชน ให้กับบรรดาคุณครู เนื่องจากต้องการให้คุณครูเนี่ยไปถ่ายทอดวิชาความรู้ให้ใครต่อฮะให้ กับ นักเรียนให้ นักเรีย

ได้เพิ่มวิชาสำคัญสองวิชาเข้าไป

นั่นก็คือวิชาพลเมืองดี
วิชาความรู้เรื่องสื่อมวลชน
ทั้งสองวิชานี้ทำให้
ผู้มนวยการกัมพลวัชรพล
ว่าโรงเรียนไทยรัฐวิทยานั้น

เพื่อรับใช้สังคมอย่างแท้จริง
มูลที่ไทยรัฐและหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
จึงได้จัดอบรมคณะครูโรงเรียนไทยรัฐวิทยา

การอบรมเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้
ครูผู้สอนในโรงเรียนไทยรัฐวิทยาทุกท่าน

นำไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน

ฝึกฝนให้นักเรียนเข้าถึงสื่อประเภทต่าง

สามารถตีความเนื้อหาสื่อ
โดยวิเคราะห์ข้อมูลเชิงเหตุผล

แต่ต้องวิเคราะห์และใช้ข้อมูล
ให้เป็นประโยชน์ได้จริงๆนะครับ ครับ การที่จะกวดขันให้มีการเรียนการสอนสองวิชานี้อย่างจริงจังและให้มันได้ผลอย่างมีประสิทธิภาพ เพราะว่าอันนี้เป็น เป็นเงื่อนไขสำคัญที่ทำให้คุณกำพลได้รับ
ยกย่องเพราะฉะนั้นเราก็อยากให้สองวิชาเนี่ยมันอยู่คู่กับโรงเรียนไทยรัฐวิทยาอยู่ตลอดไป ส่วนทางด้าน
ของนายมานะตรีระยาพิวัฒน์นะครับ

บอกว่าปัจจุบันการเสพสื่อเนี่ย

แต่ขาดในเรื่องของการเรียนรู้

ซึ่งเด็กล้วนอยู่ในโลกโซเชียลมีเดีย

เป็นเครื่องมือหรือรู้เท่าไม่ถึงการ

หรือว่าผู้ใหญ่ที่เสพข้อมูลข่าวสาร

ก็กลายเป็นเหยื่อในโลกโซเชียลไงคุณ

จะตั้งคำถามว่าข่าวนั้น

หรือตั้งคำถามแล้วและใครจะตอบนะครับ

เพราะฉะนั้นการเรียนการสอนให้รู้เท่าทันสื่อ
ตามหลักสูตรสื่อสารมวลชน

ที่จะทำให้เด็กไม่ตกเป็นเครื่องมือ

และเป็นคนที่มีประสิทธิภาพในสังคมต่อไปนะครับ